คุณผู้ชมพาไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะคะ

มีผู้ชายคนนึงเขาไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเนี่ย
มีคนลักลอบเล่นการพนันกันอยู่

เขาก็เลยกลับไปกลับมาอีกทีถอดเสื้อ

มีชายชะกันสามคนหนึ่งในนั้นเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

หลับสนิทสิทธิ์หามลง
ฉายาเป็นมงคลมาก

ถึงว่าพลิ้วเชียร์ แต่จริงแล้ว
บอกว่า อายุเยอะแล้วไง
แต่ตอนนี้สรุปแล้วว่าเหมือนกับเขาก็เคลียร์กันได้แล้วนะ
ความเข้าใจกันได้นะคะแต่ย้อนเหตุการณ์ไปนิดนึงนะคะ
นายธนวัฒน์คนนี้ค่ะเขาถอดเสื้อท้าชก
กับตำรวจนอกเครื่องแบบสพแม่ปิงจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่าช่วงตีสี่ที่ผ่านมาเขาไปแจ้งเบาะแสกับตำรวจ
ว่ามีการลักลอบเล่นการพนันแล้วก็ตรงนี้ทะเลาะกันบ่อย
สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้าน
แต่ตำรวจไม่เอาเรื่องนี้ไปตรวจสอบไม่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้
แล้วก็ต่อว่าเขาด้วยแล้วก็มีชายชะกันสามคน
หนึ่งในนั้นคาดว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบมากระชากคอเสื้อเขา
เขาก็เลยอะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านไปก่อน
ขี่กลับมาอีกรอบนึงที่โรงพักแม่ปิง
บอกว่าขอดูกล้องวงจรปิดหน่อยจังหวะที่เขาถูกกระชากเสื้อ
แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่มากระชากคอเสื้อเขา
ว่าทำร้ายร่างกายแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
กับตำรวจที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
เขาบอกว่าขอชกกับตำรวจที่กระชากคอเสื้อเขาหน่อย

กลัวครับขอมัดเดียวก็ได้ถ้ามันตีกับผมอะผมสู้มันมาได้

เปิ้ลก็ไปปฏิบัติหน้าที่เลยหลังเลยการเปิ้ลนี่ว่าผมว่าคิงไปยุ่งลุงลังเปิ้ลนี่หยัง คิงบอกฮู้กันว่าเป็นบอลของใครวะคุณเป็นตำรวจคิงกลัวกะ คิงเป็นตำรวจสืบสวนซ้ำคิงกลัวเปิ้ลไงฮายังมากลัวฮาอุตส่าห์มาแจ้งคิง แล้วยังมาแย่หาอยู่
โอ้โหนี่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
หลับสนิทสิทธิ์หามลง ถอดทรงถอดเสื้อท้าอยู่หน้าโรงพักเลยเนี่ย
วันนี้ก็ไม่มีใครต้องหามใครลงทำไมฮะ
เพราะว่าไม่มีใครมาตอบรับคำท้าของคุณพี่เขานะคะ
ไม่มีตำรวจคนไหนออกมารับคำท้าแบบนี้ก็เลยมีการโทรศัพท์นี่

กับพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป

เอางั้นเลยเหรอ อ๋อโทรหานายเลย มีโชว์ด้วยว่าโทรจริงนะผมมีเบอร์นี่เห็นไหม ใช่ นี่ นี่ก็ยืนคุยอยู่
สุดท้ายเนี่ยนะคะผู้กำกับการสพแม่ปิงก็เชิญนายธนวัฒน์คนนี้เนี่ยค่ะ
แล้วก็ตำรวจชุดสืบสวนมาปรับความเข้าใจกัน ในห้องประชุมของโรงพักนะคะ ครับ
แต่ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์นะคะคุยกันอยู่สักชั่วโมงนึงอะค่ะ
ธนวัฒน์ก็ออกมาแล้วก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากโรงพักทันที
อ๋อเหรอ ใช่ บอกแค่ว่าต้องรีบไปเข้าเวรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยเขาบอกแบบนี้คือพอตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วนายธนวัฒน์คนนี้เขาเป็นอาสาจราจรด้วย หลับสนิทไปเข้าเวรเหรอ
แล้วเขาก็มีอาชีพรับจ้างเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องไปเข้าเวรไปทำงานอะไรแบบนี้

ใช่ผู้กำกับสพแม่ปิงก็เลยบอกว่าปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยจับไม้จับมือขอโทษกันแล้วเป็นความเข้าใจผิดกัน
ที่มาแจ้งว่าเนี่ยมีบ่อนการพนันในพื้นที่สภแม่ปิงผู้กำกับเขายืนยันว่าไม่มีนะคะ
ไม่มีบ่อนการพนันที่ถูกกล่าวอ้างนะคะ
ต้องไปถามหลับสนิทสิทธิ์หามลงแล้วไอ้ที่หายเข้าไปในห้องเนี่ยไปเจออะไรมา
มาถึงรีบขี่มอไซค์ไปเลย
ใช่รีบขี่หายไปเลยค่ะไม่พูดอะไรอีกเลยค่ะ
สงสัยตำรวจคงบอกคุณดูเนี่ยข้อหาคุณเต็มพลึดเลยเนี่ย